เล่ากันอยู่ทุกวันแต่ใครจะไปคิดครับคุณผู้ชม
อันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยนะ

ผมเจอตอนเช้าเมื่อวานสดร้อนเลยครับ
ยอดอะ มีร่องรอยเกิดขึ้นที่รถคันนี้ครับ โอ้โห
ดูสิครับเป็นรอยเลย เชื่อว่าพญานาคมาให้โชคเป็นแน่แท้
หางหางพญานาค เป็นตัวเลยเป็นตัวเลยเป็นตัวโอ้โห โอ้โหโอ้โห
พญานาคมีหู โอ้ไม่ใช่พญานาคแล้ว
โอ้ ย นี่ไงผมเจอทุกเช้า จริง โห คุณชนะ เฮ้ย ที่คุณเจอเนี่ย
ไม่ใช่เจอรอยพญานาคเหรอคะ พญาแมวอะสิ แต่เป็นพญา
โอ้โหก็ดูสิมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ชัดเจนเลยเนี่ยดูสิ
โอ้โหเนี่ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเลื้อยมาตามฝากระโปรงรถ
แล้วดูตอนแรกหางนึกว่าหางพญานาคนะ ไป ไปมาๆเอ๊ะพญานาคทำไมมีขน เฮ้ย ลาย
ไว้มีหูตั้งเชียว มองหน้าประมาณว่าถ่ายมนุษย์

จะบอกให้รถคันนี้ไม่ใช่รถผมนะ อ๋อเหรอคะ
แต่เป็นรถของคุณสุพัสรามหาคาเมล นี่ไงที่อ่านพยากรณ์ตอนเช้า
คุณสุภาษาต้องมาแต่เช้าไง น้องดาวน้องดาวแกจะจอดรถไว้ตรงนี้แหละ
แล้วยังไงต่อรู้ไหมแล้วไอ้แมวตัวนี้ ก็จะต้องมานอน
อยู่บนรถของคุณสุพัสราแบบนี้นี่แหละที่ฉันเคยสังเกตเหมือนกัน
คือรถหลายคนก็คือจะจอดแถวนั้นดิฉันก็คนนึงคุณก็คนนึง ถูกต้อง
น้องใบตองด้วยแต่ไม่ขึ้นนะขึ้นรถคุณดาวคนเดียวอะ
ยังไงเอ่ยชอบสีแดงหรือเปล่าจ๊ะแมว
แล้วผมถ่ายคลิปนี้แล้วส่งไปให้คุณสุพัสราดู

ยิ้มแล้วก็บอกว่าได้เปลี่ยนสีรถใหม่อีกแล้ว

ไม่เป็นไรแล้วคุณไม่ได้ถ่ายอีกอย่างหนึ่งมาเหรอ?
อะไร ทะเบียนเหรอ ทะเบียนไง
ไม่ถ่ายหรอกถ่ายเดี๋ยวรู้หมด
เดี๋ยวบอกหลังใหม่นะ

เอาคุณผู้ชม